ไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับรถตู้หัวร้อนบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยปาดหน้าพอปาดหน้าแล้วนี้ขับมาขับมาแล้วดักเลย ดักเสร็จปั๊บนะหยิบมีดลงมาฟันหัวเขาแทง คอเขา โอ้ โหทำไม ทำได้ ค่ะอืม โอ้โหค่ะ ก็ ปาดปาดหน้าโดนโดนขนาดนี้เลยเหรอคะ ทำได้ขนาดนี้นะครับ
เกิดเหตุคือสี่แยกชุมชนปากซอยสิบเอ็ดตะบนหนองขามอำเภอศรีราชาชนบุรีนี่แหละฮะ
นายสุภกิจสร้อยพรมอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวอำเภอน้ำสมอุดรธานี
โอ้โหถูกฟันที่หัวถูกแทงที่คอ ได้รับบาดเจ็บครับ
ใกล้กันพบรถจักรยายนฮอนด้าซูเมอร์เอ็กซ์สีส้ม
ทะเบียนกสองกไก่มมหกสี่หกชนบุรี
ของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจอดอยู่ตรงนั้น
ตำรวจสภศรีราชากู้ภัยสว่างประทีปศรีราชารีบนำคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังก่อน
นายกิติราชสำราญจิตอายุยี่สิบห้าปีเป็นเพื่อนของนายสุภกิจ
ที่ถูกแทงถูกฟันนะฮะเล่าบอกว่า
เนี่ยเขากับนายสุภกิจเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคันนะครับ
พอผ่านสามแยกสวนกับรถตู้คันก่อเหตุสวนกันนะ
แล้วก็เข้ามาในซอยเลี้ยวเข้าไปในซอย
รถตู้คันนั้นก็ขับตามมาปาดหน้าแล้วก็บอกว่า
พวกคุณเนี่ยมาขี่รถเฉียวรถตู้ผมทำไม
เขากับเพื่อนก็เลยเดินไปดูเดินไปดูที่รถตู้
เพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ไปเฉียวไปชนอะไร
แต่คนขับรถตู้พูดขึ้นมาว่า นายสุภกิจเนี่ย
คนนี้ชี้ชี้ไปที่สุภกิจบอกเนี่ยคนนี้ขับ
ขับรถมาเฉียวมาชนพอจังหวะก้มดูรอยเฉียว
พวกสอยซะคนขับรถตู้เอามีดที่หน้ารถ
ฟันเข้าที่หัวแทงเข้าที่คอของนายสุภกิจ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขับหนีไปเลยครับ
เขาบอกว่าพวกผมน่ะไปเฉียวข้างเขา
เขาเขาเลี้ยวตามเข้ามาที่ซอยแล้วก็ปาดหน้า
บอกว่าพวกมึงอะสองคันอะไม่คันไหนก็คันหนึ่งอะ
เฉียวข้างเขาบอกว่าอย่างนี้
แบบว่าเฉียวข้างมีรอยอยู่เลย
เขาบอกให้ไปดูรอย พอลงไปดูรอยเขาบอกว่า
ยังไงเพราะผมไม่ได้เฉียวข้างใครเลย

เขาบอกว่าเนี่ยพวกมึงอะเฉียวข้างกู แล้วเขาก็ ทำร้ายด้วยอาวุธมีด ครับผมพอไปดู ด้านข้างเขาทำร้ายด้วยอาวุธมีดเข้าฟันเลยครับผม โห โหดอะอืม ใช่เพื่อนของ
ราชเนี่ยนะที่ที่ยืนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ก็ เจ็บเหมือนกันนะ เจ็บตามร่างกายนะครับ ค่ะ ค่ะ

เย็บกว่าสิบเข็มตอนนี้แพทย์ยังไม่อนุญาตให้เยี่ยม
แต่นายกิติราชบอกว่าอ๋อพี่นักข่าวผมได้คุยกับเพื่อนแล้ว
ได้คุยกับสุภกิจแล้วมันคิดเหมือนผมเลยพี่
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยคนขับรถตู้เนี่ย
ล่าสุดครับตำรวจฝ่ายสืบสวนสพนขามนะครับ
ได้รับการติดต่อจากผู้ก่อเหตุชื่อว่านายกฤษณะ
อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
บอกเดี๋ยวจะเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะ
แล้วก็จะมาพูดคุยแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
เอาล่ะคราวนี้ก็ได้ไปคุยกันแล้ว
เหตุการณ์จริงมันเป็นยังไงได้ปาดหรือเปล่า
หรือว่าผิดคน ก็ถ้าคุยกันก่อนก็คงไม่ต้องไปคุยที่สอนอนะก็จบกันที่ถนนนี่ไม่ได้คุยกันดีๆ